มีหลักฐานพร้อมมาเตรียมจะไปซื้อเสียง

อสมอาจจะให้คนละสามพันอะ

ผมก่อน อย่างเงี้ยกับป้าหนูไม่รักป้าเลย ป้าต้องออกจากกอสมป้าทราบมากอสมมา หยิบของกลางมา
ป้า เจอแล้ว เจอแล้ว
เจอแล้ว ไม่
ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันหน้าที่ไม่ได้ เอาเอา อันนั้นของป้า แป๊บเดียว

เป็นไง สามพันสามพัน แน่นอนจริงเลยนะเนี่ย แล้วบอกว่าไม่เจอไป
คนละสามพัน นี่ครับเป็นคลิปวิดีโอนะครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครเฝ้าระวังการซื้อสิทธิขายเสียง
เข้าตรวจค้นจับกลุ่มผู้หญิงคนหนึ่งท่านเป็นอสมนะ
อยู่ตำบลเกาะสำโรงอำเภอเมืองกาญจนบุรีครับ
ได้รับบ่อแสว่าคุณป้าท่านนี้นะ
จะเอาเงินที่ได้จากหัวคะแนนนะครับของผู้สมัครพรรคใหญ่ลายหนึ่งนะครับ
เขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดกาญจนบุรี
ไปแจกจ่ายให้กับคนที่มีรายชื่อตามโพย
เจ้าหน้าที่แสดงตัวนะครับขอตรวจค้นคุณป้าก็
ละกันสามพันนะแล้วบอกว่าไม่เจอนะไม่
เจอนะเจ้าหน้าที่ไม่รับนะครับแล้วไปค้นในบ้านด้วย
พบกระเป๋าของกลางมีเงินสด เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท
แล้วก็โพยรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง
ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนเกาะสำโรงยี่สิบแปดแผ่นนะครับ
เจ้าหน้าที่คุมตัวคุณป้าท่านนี้ไปดำเนินคดีนะครับ
เหตุเกิดเมื่อแปดพฤษภาคมที่ผ่านมา
เอาก่อนจะไปโรงพักคุณป้าอสมก็ยกมือไหว้ท่วมหัวเลย
ฉันไม่รู้เรื่องฉันไม่รู้เรื่องนะ
แล้วยังไม่ได้แจกเงินใครเลยอีกทั้งเงินนี้
มีผู้ใหญ่บ้านชื่ออ้อยอ้าวซวยแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านชื่ออ้อยนะ เอามาให้อ้างว่าเป็นเงินให้ช่วยนะครับ
เอาไปหาเสียงให้สอสอลายหนึ่งแลกกับค่าตอบแทน
หัวละสามสิบบาทแต่มาโดนเจ้าหน้าที่จับได้เสียก่อน
ป้ายังไม่ได้รับเงินมาเลยแม้แต่บาทเดียว
อ้างว่าป้าไม่รู้กฎหมายด้วยนะครับ
ไม่รู้ว่านะครับเอาเงินไปแจกจะผิดกฎหมาย

เขาจะให้ไปแจกให้กับผู้สมัครเบอร์อะไรนะนะครับ
พอรับเงินมาเนี่ยยังไม่ได้แกะถุงดูเลยนะ
เจ้าหน้าที่ก็ให้คุณป้าไม่เป็นไรผมฟังนะ
แต่ป้าไปพูดอีกทีกับกรกตเขาก็แล้วกัน
ดูว่าจะขยายผลได้ยังไงบ้างเรื่องนี้ครับ